ท่านไหนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านจังหวัดแพร่
และสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวเมื่อช่วงเช้ามืดได้บ้าง
ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยอยากให้ดูภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะคะ

อันนี้คือกล้องสั่นด้วยและรถสั่นด้วย
เพราะว่าแผ่นดินไหวคือจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ที่สปลาว
แต่สามารถรับรู้ถึงแรงสรรสะเทือนได้แบบนี้เลยค่ะ

ก็จะสั่นอยู่สักประมาณ สี่สิบสี่ วินาทีคุณภาคภูมิค่ะ

ใช่ค่ะอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่ามีสุนัขอยู่ด้วยในภาพ
มุมนี้ค่ะสุนัข นอนอยู่ใกล้ใกล้กับรถที่บริเวณล้อรถนะคะครับอ่า

ตื่นแล้วทำหน้าเวอเวองงว่าเกิดอะไรขึ้น

บ้านเลขที่ สี่สองห้า นะคะ
บ้านปางค่าอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านเนี่ย

ตื่นขึ้นมาดูตอนแรกนึกว่าขโมยขึ้นบ้าน

มันมีเหมือนคนเขย่าประตูอะครับผม
มีคนเหมือนคนเขย่าประตู

ครับเปิดดูกล้องแต่เป็นแผ่นดินไหว

เคยเจอมากับหมอแรงขนาดนี้นะครับเนี่ย
ครับก็ออกได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา

ปูนเนี่ยร้าวที่เพดานที่ผนังนะคะ

จุดแปด จุดศูนย์กลางอยู่ที่สปป.ลาว

ห่างจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ยี่สิบ กิโล

รับรู้มาถึงอำเภอเมืองน่านเลยค่ะ

เขตเทศบาลเมืองน่านเสียหายหลายจุด

ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็
สำรวจโบราณสถานสำคัญ

ภายนอกและภายในพระวิหารนะคะ
เท่าที่มาสำรวจดูเนี่ยก็พบว่า

ก็ยังมีความปลอดภัยยังมีความแข็งแรงอยู่
แต่จะมีความเสียหายเกิดขึ้น
เล็กน้อยบริเวณองค์พระครับ

ก็มีรอยร้าวบริเวณบริเวณฐานบริเวณพระหัตถ์ อยู่แล้วส่วนหนึ่ง
แต่วันนี้ปรากฏว่ามีรอยร้าวเพิ่มเติมขึ้นมา
ส่วนที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง
ขณะนี้องค์พระธาตุกำลังอยู่ระหว่างการบุรณะซ่อมแซม
ตรวจสอบแล้วไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะคะ
วัดพระธาตุเขาน้อย ตำบลดู่ใต้
วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารตำบลในเวียง
ก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่ทุกวัด
หลังจากนี้จะต้องรอเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร
มาตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ทีนี้ที่จังหวัดแพร่ค่ะก็รับรู้ได้เหมือนกันนะคะ
แต่มันมีเรื่องแปลกคุณผู้ชมนาฬิกาเรือนนี้ค่ะ
จริงแล้วเป็นนาฬิกาโบราณคุณภาคภูมิแล้วนาฬิกาตายไปแล้ว ไม่เดิน
พอแผ่นดินไหวปุ๊บบ้านสั่นนาฬิกาสั่น
นาฬิกากลับมาเดินได้จริงนี่ไงแกว่งอยู่
ไม่ใช่ว่ามันแกว่งเองเพราะแรงสั่นสะเทือนใช่ไหม
อันนี้คืออยู่ดีกลับมาแบบทำงานอย่างนี้เหรอ?
ใช่ คือเจ้าของบ้านบอกว่าพอแผ่นดินไหวเสร็จปุ๊บ
อ้าว กลับมาเดินได้เลย
ดูสิ เออ ใช่ค่ะ
ส่วนที่ตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่ชาวบ้านก็ตกใจมาก
เพราะว่าบ้านสั่นนะคะเสียงเหล็กเสียงหลังคาคือลั่นเลย
นี่ค่ะอำเภอสูงเม่น วัดพระหลวงซึ่งมีพระธาตุเนิงพระธาตุเก่าแก่เนี่ยค่ะ ครับ
เอียงอะนะคะ ก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรมากนะ
ทั้งพระทั้งเนรในวัดบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
แต่ นี่ดูเอียงเลยนะ เออดูเอียงไปเลย เท่าไหร่อืม